ครับ คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่จังหวัดปทุมธานีแม้จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตคาบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกอุ้ยเขาร้อนใจมากไม่ไหวแล้วเหมือนกันติดโควิดกันยกบ้านเลยส่งเรื่องราวมาที่เพจไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะเขาบอกว่าเป็นครอบครัวที่อยู่รวมกันในห้องเช่าที่แฟลตปลาทองนะคะ
ซอยรังสิตปทุมธานีสี่สิบเอ็ดอยู่กันหกชีวิตอาการดูเหมือนจะติดโควิดกันทั้งบ้าน เราได้คุยกับนางสาวชนทิชาอายุยี่สิบสามปีนะคะเป็นคนที่ส่งเรื่องมาที่เพจของเราเธอบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันหกคนมีตัวเธอลูกเธอสามคนวัยสี่เดือนสามขวบแล้วก็สี่ขวบมีคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีแล้วก็คุณแม่เธอที่อายุห้าสิบสองปีค่ะ ตัวเธอกับคุณยายเนี่ยมีผลตรวจยืนยันแล้วล่ะว่าติดโควิดแน่นอนโดยเธอทำงานอยู่ที่นิคมแห่งหนึ่งในปทุมธานี ครับ
บอกมีอาการตัวร้อนเป็นไข้แล้วยายก็มีอาการเหมือนกันวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมก็เลยหยุดงานไปตรวจหาเชื้อผลก็ยืนยันว่าเธอกับยายเนี่ยติดโควิดแต่โรงพยาบาลเนี่ยให้ยากลับมากินแล้วก็รักษาตัวเองที่บ้านเหมือนกับว่าจะให้ home isolation นะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลไม่มีเตียง ทีนี้พอเธอกับยายกลับมาอยู่ที่บ้านอ้าวคือบ้านมัครับนก็ไม่ได้กว้างใหญ่โตนะคะแล้วอยู่กันหกชีวิต สักพักหนึ่งสี่คนที่เหลือในบ้านเริ่มมีอาการค่ะมีไอจามตัวร้อนท้องเสียเป็นเหมือนกันหมดเลย
เพราะตลอดทั้งสิบเอ็ดวันที่เธอกับยายอยู่บ้านเนี่ยที่เหลืออีกสี่คนก็อยู่ร่วมกันในบ้านหลังนั้นแหละระหว่างรอเตียงคือมันไปไหนกันไม่ได้จนเธอรู้สึกว่าคนในบ้านน่าจะติดเชื้อจากพวกเธอไปด้วยแน่ๆแม่เธอเนี่ยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลปทุมเวชวันที่สามสิงหาคมนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ให้แม่กลับมารอผลที่บ้านแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งมาว่าตกลงแม่ติดหรือว่าไม่ติด อาการล่าสุดของตัว ครับ
ชนทิชาเองเธอบอกว่าลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วส่วนคนอื่นในบ้านก็คือไอจามเจ็บคอท้องเสียเริ่มเหนื่อยเธอบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้มา home isolation หรือว่ากักตัวแยกกักที่บ้านเพราะว่าบ้านเธอมันไม่ได้ใหญ่โตเธอไม่ได้มีเงินขนาดที่จะซื้อบ้านใหญ่ๆหรือว่าไปเช่าห้องเพื่อแยกกักตัว สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ากลับมากัอืมกตัวที่บ้านมันก็เลยติดกันไปหมดทั้งบ้านแบบนี้ค่ะเธอบอกเหมือนตกนรก
ที่อยู่แฟลตเดียวกันก็มองด้วยสายตาแบบเหมือนจะรังเกียจว่าเมื่อไหร่ครอบครองนี้จะย้ายออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะกลัวว่าจะแพร่เชื้อค่ะลองฟังเสียงเท่าหน่อยนะคะ

ขอแค่ให้มีเจ้าหน้าที่เอาชุดตรวจหาเชื้อมาตรวจให้ลูกหน่อย

ยังไม่มีใครถึงห้าขวบสักคนหนึ่งเลย
จะได้ให้ญาติมารับออกไปเพื่อป้องกันความเสี่ยง
และที่สำคัญคืออยากได้ยารักษาตัวด้วย
ที่ผ่านมาครอบครัวนี้ค่ะได้กินแค่ยาที่ซื้อไว้ติดบ้านแก้ไข้แก้เจ็บคอ
ตอนนี้ยากับอาหารก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ
เธอก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ลงมาดูแลหน่อย
แล้วก็ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือนะคะติดต่อเธอได้นะคะที่เบอร์ศูนย์แปด

ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามหก ค่ะ ครับนี่นะฮะหมายเลขที่หน้าจอนะครับ
เพราะว่าการกักตัวรักษาที่บ้านเนี่ย

คือต้องมีอุปกรณ์เบื้องต้นในการที่จะให้เขาดูแลตัวเอง

แล้วโทรศัพท์ติดต่อกับคุณหมอเจ้าหน้าที่ทุกวันดูอาการกันทุกวัน
อย่างครอบครัวนี้เขาบอกโอ้โหจากติดสองคนนี่จะติดทั้งบ้านไหมเนี่ย